วันก่อนค่ะหวานใจพี่เอธินพันธ์โพสต์ภาพ
พี่แอนเนี่ยอุ้มตุ๊กตามีในไอจี

ว่าอยากอุ้มลูกเป็นของตัวเองหรือเปล่าค่ะ

คืนนี้อุ้มตุ๊กตามีก็เป็นประเด็นเนาะ

เก่งแต่อุ้มตุ๊กตาแหม
คนก็แบบเมื่อไหร่จะได้อุ้มตัวจริงสักทีค่ะ
ซึ่งพี่แอนบอกว่าก็รอพี่เอมาขอ

หลายคนบอกว่าจะแต่งตอนอายุเยอะแล้วเนี่ยค่ะ

กิมมิกถ่ายรูปอะไรไปตามเรื่องเท่านั้นเอง

แล้วแต่อารมณ์ของเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ

หมอบอกยังมีได้อยู่ยังแข็งแรงค่ะ

ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเขาเคยถูกขอแต่งงานมาแล้ว

ตอนนี้เวลาก็ล่วงเลยมาอีกประมาณกี่ปีเดียว

ยังไงก็แฟนก็รอลุ้นพี่แอนแล้วก็พี่เอกันต่อไปนะคะ